เหตุการณ์นี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะมีหนุ่มคนนึงเขาโพสต์คลิปขอความช่วยเหลือเขาบอกว่าถูกคนเมาขับรถกระบะไล่บี้ไล่ตามเขาเขาก็หนีหนีหนีหนีจนไปชนบ้านข้างๆอะ สุดท้ายเนี่ยเขาไปที่โรงพักปรากฏว่าพ่อของคนขับรถกระบะตามไปถึงโรงพักแล้วก็ไปข่มขู่ถึงในโรงพักเขาก็เลยโอ้โห พอา ค่ะ่อคนขับรถกระบะคงต้องใหญ่มากแน่เลย รู้จักกับตำรวจอ๋อ

ก็ตามช่วยแชร์ด้วยครับถูกโพสต์เอาไว้เมื่อวานนี้ตอนตีสามครึ่งนะคะคนไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากนะคะคนก็ถามว่าแล้วตำรวจไปไหนอ่ะปล่อยให้ใครก็ไม่รู้ว่าที่ไม่ใช่ตำรวจเป็นผู้ชายคนหนึ่งเดินถือปืนขึ้นไปบนโรงพักอ่ะคนก็ไปแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมว่าพ่อถือปืนขึ้นโรงพักมาแบบนี้ตั้งข้อหา
นี่ คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับผู้เสียหายค่ะเขาอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ชื่อว่านายบุญทันศรีแวงเขตหรือในหูดอายุสี่สิบปี
เขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ค่ะ มีรถกระบะแต่งซิ่งคันหนึ่ง
ขับไล่บี้เขามาเลยไกลหลายกิโลนะไล่บี้ไปเรื่อย
เรียกให้เขาจอดเขาบอกใครจะไปกล้าจอด ใครจะไปกล้าจอดมืดด้วยเปลี่ยวด้วย เอออยู่มาไล่บี้กันแบบนี้
ก็กลัวจะถูกปล้นก็เลยบิดหนีเข้าไปทางหมู่บ้าน
กระบะคันนี้ไม่ยอมเลิกเร่งเครื่องตามจนเสียหลักพุ่งชนกำแพงชาวบ้านอะ
ตอนนั้นกลัวมากกลัวว่าจะมีโอ้โหมีปืนมาไล่ฆ่าเขาหรือเปล่า
เพราะว่าในหูดเขาบอกว่าผมก็มีธุรกิจหลายอย่าง
กลัวว่ารถกระบะคันนี้เป็นคู่แข่งทางธุรกิจแล้วก็จะมาฆ่าเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่พอหนีรอดแล้วมารู้ทีหลังว่าตำรวจรวบตัวคนขับรถกระบะไปที่โรงพัก
หูดบอกว่างั้นผมขอตามไปดูที่โรงพักหน่อย
ว่าคนขับรถกระบะที่ไล่บี้ไล่ชนผมเนี่ยมันคือใคร
ก็เลยไปที่โรงพักปรากฏว่า พ่อของคนขับรถกระบะก็ไปโรงพักด้วย
ก็คือคนที่ถือปืนเข้าไปในโรงพักอะค่ะ แล้วก็ดึงลูกชายตัวเองเข้าไปในห้อง ค่ะ
แล้วก็เดินไปทั่วโรงพัก แล้วตำรวจยกมือไหว้ด้วยนะคะ
หูดก็เลยบอกว่าโอ้โห พ่อคนขับรถกระบะต้องเป็นคนใหญ่คนโตแน่เลยอะ
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้ แต่พอคนขับรถกระบะเห็น
ก็เลยเปิดประตูไปบอกพ่อแล้วก็เอาปืนไปเก็บ
เขาก็เลยตัดสินใจนั่งเฝ้ากล้องวงจรปิดจะได้เอาภาพมาเป็นหลักฐานยืนยัน
เขาบอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะจะได้ไม่มีพฤติกรรมแบบนี้กับคนอื่นอีก

ตอนที่ผมหนีตายผมว่า จะฆ่าผมไม่ตาย ผมคิดอย่างนี้ตอนนั้นเขาบอกว่าเขาเขาแค่คึกขนองไม่ไม่ได้คิดจะฆ่าแต่ว่าคำพูดของเขามันคนละเรื่องกับการที่ไล่บี้ผม ขี่รถร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบแล้วเบียดเราลงข้างทางถ้าเราล้มเราอะไรเราจะเหลือไหมล่ะมันต้องตายอยู่แล้ว ทีนี้ทีมข่าวก็เลยอยากข้อมูลจะอยากได้ข้อมูลจากอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ
ก็เลยไปที่บ้านซึ่งเป็นร้านค้า
ไปพบกับร้อยตำรวจโทประมวลศักดิ์กุลสุวรรณอายุหกสิบสองปี
เป็นอดีตตำรวจเป็นคนที่ถือปืนขึ้นโรงพักที่อยู่ในคลิปภาพ
เขาเล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยไม่รู้รายละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้น
รู้แค่ว่าลูกชายเมาขับรถไปชนกำแพงบ้านของชาวบ้าน
แล้วก็มีกลุ่มคนจำนวนมากจะมารุมทำร้ายลูกชายด้วยความเป็นห่วงลูก
กลัวลูกจะถูกทำร้ายก็รีบออกไปหาแต่พกปืนไปด้วย
อดีตตำรวจนายนี้บอกว่าพกปืนไปด้วยป้องกันตัวค่ะ
จังหวะที่ไปถึงโรงพักไม่เห็นตำรวจ
เห็นแต่กลุ่มคนเกือบยี่สิบคนยืนอยู่หน้าโรงพัก
ก็เลยหยิบปืนขึ้นมาถือไว้แล้วก็พาลูกไปหลบในห้อง
กลัวว่าลูกจะถูกทำร้าย
ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาเอาปืนของตัวเองในสมัยที่ยังเป็นตำรวจไปเบ่งไปกลางไปทำร้ายใคร
แล้วก็ไม่ได้มีอำนาจไปสั่งอะไรใครด้วย
ส่วนที่ตำรวจไปยกมือไหว้ก็เพราะว่าเขาอาวุโสกว่าอายุหกสิบสองแล้วไม่ได้ใหญ่มาจากไหนส่วนตัวไม่ได้มีปัญหาอะไรกับผู้เสียหายเพราะวันที่เกิดเหตุลูกชายเข้าใจผิดว่าเป็นเพื่อน
ก็เลยขับรถกระบะไล่บี้รถจักรยานยนต์ของผู้เสียหาย
สาเหตุก็คืออยากจะชวนกันแข่งรถ
อยากจะชวนกันแข่งรถบนถนนก็แค่นั้น

เราก็คือบางทีเราก็อาจจะสื่อสารกันคนละวิธี

มีความจำเป็นที่จะต้องออกไปแล้วเพราะว่า
เหตุเกิดบอกว่าคนมวลชนกลุ่มคนประมาณเกือบยี่สิบคน

ผมก็จำเป็นว่าในในขณะที่เรามีมีอาวุธปืน

สมัยผมเป็นตำรวจอยู่ผมก็ต้องหยิบติดไปด้วยล่ะครับใช่ไหม
ก็บอก ผมไม่ได้มีเจตนาว่าจะไป คุกคามทำร้ายแล้วก็ไปขู่ใครนะครับ
แล้ววันนั้นในคืนนั้นผมก็ไม่ได้ขู่ใครอีกต่างหากไม่ได้ขู่ใคร
แค่ผมเอาใส่กระเป๋าแล้วผมก็ชักออกมา
หมายถึงว่าเอาเอาดึงมากำไว้นะครับ
ไม่ใช่ว่าเอาไปกำแล้วพร้อมที่จะยิงนะ

ด้านร้อยตำรวจเอกสายันเทียบธรรมรองสารวัตรสอบสวน
บอกว่าสาเหตุที่ปล่อยให้อดีตตำรวจถือปืนขึ้นไปบนโรงพักก็เพราะว่าไม่เห็น

และตำรวจเองที่อยู่บนโรงพักเนี่ยที่ไม่ได้อยู่บนโรงพักก็เพราะว่า
ระงับเหตุกลุ่มวัยรุ่นที่ออกันอยู่หน้าโรงพัก
ก็เลยไม่มีใครเห็นไงว่าพ่อของคนขับรถกระบะถือปืนขึ้นมาบนโรงพัก
รองสารวัตรเขาบอกแบบนี้มารู้อีกทีก็คือเนี่ยแหละเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
เบื้องต้นอดีตตำรวจคนนี้ถูกแจ้งข้อหาแล้วนะคะ
ข้อหาพาปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนลูกชายพบว่ามีปริมาณแอลกอฮอลเกินกว่ากฎหมายกำหนด
ก็เลยถูกแจ้งข้อหาเมาแล้วขับ
ส่วนคู่กรณีที่จะเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาพยายามฆ่ากับสองพ่อลูกเนี่ยค่ะ
ทางรองสารวัตรสอบสวนบอกว่ากำลังตรวจสอบให้อยู่นะคะ